ดูแผนที่ทางอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
ท่านผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมคุณณรงค์ศักดิ์

แล้วก็พูดถึงวิธีการในการที่จะนำน้องออกมานะครับ
โดยเมื่อวานี้ได้มีการตั้งโต๊ะแถลงในช่วงประมาณ สิบนาฬิกาแล้วครับ
ยืนยันว่าภายในค่ำคืนที่ผ่านมา
ยังไม่สามารถนำเด็กออกจากถ้ำได้
หลังมีกระแสข่าวลือออกมาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งคืนเลยนะ
ว่าโอ้โหกลางคืนนี้จะเอาเด็กออกมาแล้ว

ดำน้ำออกมาเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะไปรับออกมาทางปากถ้ำ
ก็ปรากฏว่าทางอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะครับ
ก็บอกว่าต้องดูความปลอดภัยของเด็ก
ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ
ว่าต้องรออีก สองถึงสาม วัน
เพราะการนำทุกคนออกมาต้องมั่นใจ
เพราะว่าใช้คำพูดนี้บ่อยนะ

ภารกิจนี้ต้องสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ทุกนายทำงานแข่งกับเวลาเต็มที่ครับ
เนื่องจากไม่ใช่เพียงปัจจัยเรื่องระดับน้ำเท่านั้น
ที่เป็นอุปสรรคในการพาทั้งสิบสามชีวิตออกมา
แต่ก็ต้องมีเรื่องของสุขภาพร่างกายของเด็ก
ที่ต้องมีความพร้อมในการดำน้ำระยะไกล
พร้อมย้ำนะครับว่าหากเด็กคนไหนแข็งแรงและมีความพร้อม

โดยไม่ต้องรอออกมาพร้อมกันทั้งหมด

บอกว่าถ้ามีคนไหนแข็งแรงก่อนแล้ว

หรือว่ามีใครที่โตกว่าว่ายน้ำเป็นแล้ว

ผู้ว่าก็บอกว่าก็อาจจะทยอยออกมา
ไม่ต้องรอมาทีละสิบสามคนเลยนะครับ
เรื่องต้นตอนนี้ได้ให้เด็กทดลองใส่หน้ากากดำน้ำ

ก็ยังไหลเชี่ยวแรงอยู่ครับ
ความเสี่ยงเรารับไม่ได้กับความเสี่ยงทุกประการ

นะครับน้ำเติมแทบจะหมดระดับน้ำอยู่ระดับ

แล้วเราประเมินสถานการณ์ได้เราถึงจะใช้ตรงนั้น

การที่คนไม่เคยดำน้ำแล้วใส่หน้ากากก็ยังยากอยู่นะฮะก็ก็ลองให้เขาใส่หน้ากากคุยดูนะครับอันนี้อันนี้ส่วนบอกว่าดำไปกี่รอบแล้วผมคงตอบไม่ได้เพราะมันไม่มี
ส่วนเรื่องของการติดตั้งโทรศัพท์ภายในถ้ำหลวงนะครับ
เพื่อให้เด็กได้พูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะฮะ
หลังจากที่ไม่ได้เจอหน้ากันแล้วก็ไม่ได้พูดคุยกันมาสิบกว่าวันแล้วนะ
จากโถงสามแยกไปยังเนินนมสาว ตอนนี้พยายามที่จะเร่งติดตั้งอยู่นะครับ
ซึ่งผู้ว่าราชการอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายบอกว่าโทรศัพท์ที่นำเข้าไปติดตั้งเนี่ย
มันมีปัญหาเรื่องของการขนส่งไงคุณต้องดำน้ำต้องเดินทาง
มันทำให้โทรศัพท์หล่นลงน้ำจนเสียหาย
แล้วก็ตอนนี้ได้นำอุปกรณ์ทดแทนเข้าไปแล้วนะครับ
โดยขณะนี้ยังเหลือระยะทางกว่า หนึ่ง กิโลเมตร
เชื่อว่าการติดตั้งจะแล้วเสร็จภายในวันนี้แหละครับ
ก็เราเห็นภาพที่ออกมาทางโลกโซเชียลก็เป็นเหมือน

เขาบอกโอ้โหโทรศัพท์รุ่นโบราณแต่ว่ามีประสิทธิภาพสูงนะครับ
เพื่อให้เด็กได้พูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง
ครั้งแรกจะสำเร็จเสร็จสิ้นเมื่อไหร่นะครับ
ส่วนเรื่องของการพร่องน้ำจากทั้งทางทิศใต้และทางทิศเหนือ
ของ ดอยนางนอนเนี่ยนะครับก็พลตรีบัญชาดุริยพันธ์
ผู้บัญชาการมณฑนฐานบกที่ สามสิบเจ็ด บอกว่าตอนนี้
เรื่องของการพร่องน้ำการบายพลาสน้ำก็ระดับน้ำเนี่ย
ทำให้มันลดลงมากนะฮะหากฝนไม่ตกนี่ปัจจัยสำคัญนะ
และการระบายน้ำแบบนี้จะทำน้ำในถ้ำลดลงได้เร็วขึ้นด้วยครับ
โดยต้องขอบคุณประชาชนในพื้นที่รับน้ำ
ยอมเสียสละช่วยกันเปิดทางน้ำโดยใช้ปั๊มพญานาคสี่ตัว
ซึ่งหลังน้ำลดแล้วพบถ้ำอีกหนึ่งแห่ง
ตอนนี้กำลังส่งทีมเข้าไปตรวจสอบนะครับ
เพื่อหาทางเชื่อมโยงว่าถ้ำแห่งที่พบเนี่ย
จะสามารถทะลุเข้าไปถึงถ้ำหลวงได้หรือไม่นะครับ
ด้านของนายจงคล้ายวรพงศธรรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์นะครับ
ก็ได้พูดถึงภารกิจที่ร่วมกันรับผิดชอบในครั้งนี้
ก็คือการสกัดกั้นน้ำจากดอยผาหมีแล้วก็ห้วยน้ำดั้น
ไม่ให้น้ำเข้าไปเติมภายในถ้ำหลวง
บอกว่าขณะนี้ทางด้านทิศเหนือหรือว่าดอยผาหมี
ไม่มีน้ำจากห้วยน้ำดั้นไหลเข้าถ้ำแล้ว

ส่วนทางทิศใต้เนี่ยนะครับหรือว่าท้ายถ้ำเนี่ย
ก็คือด้านลำห้วยผาหมีแล้วก็ห้วยผาฮี
เพราะว่ามีการไหลเข้ามารวมกันที่ลำห้วยใหญ่ก็คือห้วยมะกอก
โพรงสองแห่งที่เป็นเส้นทางเติมน้ำเข้าไปในถ้ำหลวง
ได้วางแผนทำฝ่ายปิดห้วยมะกอกแล้วก็ทำบายพาสเส้นทางเบี่ยงน้ำ
ระยะทาง สองร้อย เมตรตรงนี้สำเร็จเสร็จสิ้น
สามารถป้องกันไม่ให้น้ำไหลเข้าถ้ำได้วันละถึง หนึ่งหมื่น ลิตรครับ
ไปฟังเสียงของ ทางด้านรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ
แนบกับถ้ำเนี่ยมันจะมีลำห้วยสองลำห้วยนะครับเขาเรียกลำห้วย ผาหมีนะครับลำห้วยหนึ่งนะครับ
แล้วอีกลำห้วยหนึ่งคือลำห้วยผาผาฮีนะครับ ปรากฏว่ามันมาไหลรวมกันนะครับ
แล้วกลายเป็นลำห้วยใหญ่ก็คือห้วยมะกอกนะครับ ซึ่งบริเวณเส้นสีชมพูตรงนี้นะครับ
แล้วก็หลังจากผ่านไปสักพักนะครับเราวัดปริมาตรน้ำเมื่อวานนี้ทางทีมชลประทานก็ไปช่วยเราวัดปริมาตรน้ำนะครับ
ปรากฏว่า จากจุดเริ่มต้นที่เขาวัดที่คิดว่ามีน้ำเยอะนะครับ
เลยไปอีกสองร้อยเมตรปรากฏว่าเราไปเจอโพรงอีกสองโพรงนะครับ น้ำมันหายไปประมาณห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
นี่แหละครับคือสิ่งที่กำลังปฏิบัติภารกิจในปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็พยายามที่จะช่วยทั้ง สิบสาม ชีวิตออกมาจากถ้ำให้ได้นะครับ
แต่ก็ต้องมองไปถึงอนาคตเรื่องของการเยียวยาสำหรับพื้นที่รับน้ำนะครับ
รวมถึงเรื่องของการฟื้นฟูสภาพแวดล้อม ภายในวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนด้วยนะครับ ทั้งเรื่องของการรื้อฝายทั้งหมดที่ใช้ชะลอน้ำปรับปรุงระบบ
ให้กลับมาเหมือนเดิม รวมถึงโพรงถ้ำสามจาก สิบสาม โพรงที่มีการขุดลงไปด้วย ก็จะอุดให้เหมือนเดิม ซึ่งทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับ
ก็มีแผนฟื้นฟูให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วแต่จะให้นักท่องเที่ยวเข้าไปชมอย่างไรเพื่อความปลอดภัยด้วยนะ
ก็ต้องพิจารณาต่อไปเพราะเขาบอกว่าโอ้โหตอนนี้ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเนี่ยน่าจะเป็นที่รู้จักในระดับโลก
เพราะว่าภายในถ้ำจริงสวยนะคุณมันมีคลิปออกมาจากคนที่เคยเข้าไปสำรวจถ้ำ
แล้วเขาฉายไฟเข้าไปส่องที่หินงอกหินย้อยคุณระยิบระยับประกายเพชรเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
แต่ก็ย้ำนะคุณผู้ชมว่าจริงถ้ำหลวงเขาก็ไม่ได้ให้เข้าในช่วงหน้าฝน
ใช่ฮะหน้าแรงเดินเข้าไปกันได้นะครับแต่หน้าฝนก็ต้องระมัดระวัง
ส่วนการฟื้นฟูทางด้านพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ก็ได้กล่าวถึงเรื่องนี้นะครับบอกว่าต้องทำเป็นขั้นเป็นตอน
ภายใน สองถึงสาม วันนี้จะเห็นภาพชัดเจน เพราะว่ามีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและก็ทางจังหวัดรวมถึงอีกหลายภาคส่วน
ร่วมกันในการสำรวจตรวจสอบแต่เวลานี้ขอให้เสร็จสิ้นภารกิจในการนำสิบสามชีวิตออกมาจากถ้ำให้ได้ซะก่อนฮะ
คือฟื้นฟูเมื่อไหร่ก็ได้ทำได้อยู่แล้วนะฮะระบบนิเวศจะกลับมาเหมือนเดิม
เส้นทางน้ำไหลที่เคยบายพลาสเคยเบี่ยงไปและในอนาคตมันจะมีผลต่อพื้นที่ทางการเกษตรเนี่ย
ก็ต้องทำให้กลับมาเหมือนเดิมน้ำเขาเคยไปทิศไหน ทิศนั้นนะฮะ ก็ต้องไป